ส่วนที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยนะคะคือเมื่อวานเนี้ยเขาบอกว่า
ใครที่กินอะไรเนี่ยให้ระมัดระวัง โดยเฉพาะการใช้ปากกัด
เพราะว่าในช่วงที่เรากัดอาหารแล้วเราหายใจเข้าทางปากนั้น
จังหวะเราจะมีการหายใจเข้าทางปากเนี่ยนะคะ อะไรที่เรากินอยู่เนี่ย
มันหลุดเข้าไปในคอได้มีผู้ชายคนหนึ่งค่ะใช้ปากแกะเปลือกเงาะ
หลังจากนั้นน่าจะเป็นจังหวะที่หายใจเข้า เออ
เงาะที่อยู่ด้านในเปลือกมันออกสิคะแต่เงาะที่มันเป็นเนื้อใสขาวอยู่อะ
มันอาจจะลูกใหญ่พอดีคำพอดีนะ
มันหลุดเข้าไปในหลอดลม โอ้พุบเข้ามาเลยนะ
ท่าสารานะคะไปพร้อมคุณหมอเลยคุณหมอโรงพยาบาลท่าสารา
และเจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิประชาร่วมใจค่ะบ้านหลังนี้อยู่ในหมู่ที่ห้า
ตำบลหัวตะพานอำเภอท่าสารานะคะพอไปถึงบ้านหลังนี้ไปพบศพผู้เสียชีวิต
นอนอยู่บนแคร่ไม้ใต้ถุนบ้านนั่นแหละทราบชื่อนายพิมลอินนรงค์อายุสี่สิบเก้าปีนะคะ
ตรวจสอบสภาพศพเบื้องต้นไม่พบบาดแผลตามร่างกายเบื้องต้นค่ะในปากเนี่ยไปเจอเงาะ
เงาะมันติดค้างอยู่ในหลอดลมซึ่งแพทย์ลงความเห็นว่าเสียชีวิตเนื่องจากขาดอากาศหายใจ
สอบสวนเบื้องต้นทราบว่านายพิมลผู้ตายเป็นผู้ป่วย จิตเวชประเภทที่สี่หรือสติไม่สมประกอบ
โดยก่อนเกิดเหตุช่วงค่ำขณะที่นายพิมูลนั่งกินเงาะอยู่คนเดียวใต้ถุนบ้านค่ะ
และเกิดหายใจเข้าหายใจออกและเกิดการสำลักแล้วเงาะเนี่ยใสๆเนี่ย
ก่อนที่ญาติญาติจะมาเจอแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้ามาตรวจสอบแต่ก็ไม่ทันนะคะ
ทั้งนี้จึงได้แจ้งพนักงานสอบสวนค่ะก็ได้มอบร่างนายพิมลให้กับกู้ภัยนะคะ
และส่งต่อที่โรงพยาบาลท่าสาราทำการชนสูตรพลิกศพตามขั้นตอนของกฎหมาย
แล้วจึงจะให้ญาตินำกลับมาบำเพ็ญกุศลทางศาสนาต่อไปนะ
แต่บางคนก็ชอบทานอย่างนั้นอะเนอะ ใช้มือเดียวอย่างเงี้ยปุ๊บ ใช่ใช่
กัดปุ๊บแล้วก็บีใส่ปากกินเข้าไปเลย เรื่องใกล้ตัวนะต้องระวังเพราะว่าหลอดลมกับหลอดอาหารเนี่ยมีลิ้นกั้นนิดเดียวเอง